มีหลายคนในเหตุการณ์นี้ครั้งนี้เป็นผู้หญิงค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปคุยมา
เธอเป็นพนักงานสาวธนาคารกรุงเทพอยู่ในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
เธอบอกว่าเธอก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในธนาคารนี่แหละค่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
คนยังเดินผ่านไปผ่านมาอยู่หน้าธนาคารอยู่เลย
มารู้ว่ามีคนร้ายยิงกันที่ Terminal Twenty One
ตอนแรกเธอบอกว่านึกว่ายิงกันอยู่ข้างนอกห้าง
เธอก็ยังทำงานปกติมารู้อีกทีอ้าวคนร้ายเข้ามาในห้าง Terminal Twenty One แล้ว
แต่ว่าประชาชนบางคนเขายังไม่รู้
เขาก็ยังเดินผ่านไปผ่านมาอยู่หน้าธนาคารนะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจเรียกคนที่เดินผ่านหน้าธนาคารว่ามาหลบเถอะ

เนี่ยเธอช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะเด็กสามคน
แต่ทั้งหมดที่เธอช่วยให้เข้าไปหลบอยู่ด้านในสิบเอ็ดคนค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินไปคุยมานะคะฮีโร่สาวคนนี้คือคุณมนทิยาดาวเรืองค่ะ

เห็นว่ามีคนยิงกันได้ยินข่าว

แต่ลูกค้าก็เริ่มวิ่งกันเข้ามาในห้างแล้ว
เริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์มันไม่ปลอดภัย
ก็เลยล็อกประตูกระจกหน้าธนาคาร
แต่ลูกค้าบางท่านยังไม่รู้
ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นยังเดินกันอยู่
หน้าธนาคารยังเดินกันอยู่ในห้างค่ะ

รวมแล้วที่มาหลบกันอยู่ในธนาคารกรุงเทพ
สาขาเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชเนี่ยสิบเอ็ดคน
เธอบอกว่าเธอไม่รู้หรอก

ก็คิดในใจว่าอาจจะเป็นแค่คนร้ายธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวตำรวจก็ไล่จับได้
ทางพนักงานธนาคารบางคนก็ยังนั่งทำงานกันตามปกติอยู่เลยนะคะ
แต่เธอบอกว่าสักพักได้ยินเสียงคนร้าย

ก็เลยให้ลูกค้ากับพนักงานธนาคาร
รวมแล้วสิบเจ็ดคนไปหลบในห้องผู้จัดการค่ะครับ
ทีนี้เธอปิดไฟหมดเลย
แล้วเธอก็เข้าไปเคลียร์ด้านใน
เธอขออนุญาตผู้จัดการให้ลูกค้าไปหลบในห้อง
เธอบอกว่าต้องขอบคุณข่าวทางโซเชียลเหมือนกันนะคะครับ

เพราะว่าแบงค์นี่อาจจะอยู่ชั้นบน
บนไงใช่ไหมแล้วจุดก่อเหตุอยู่ชั้นล่างก็

ขอบคุณข่าวโซเชียลเธอรู้ว่าเหตุมันร้าย
เหตุมันรุนแรงมันไม่ใช่แค่คนร้ายธรรมดาธรรมดา

เธอก็เลยต้องไปหลบอยู่ด้านในเป็นห้องนิรภัยนะคะครับ

ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็รอ

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนตลอดเลยไงคุณภาคภูมิ
ทุกครั้งที่เสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้งปั้งเนี่ย
ทุกคนก็ภาวะหลบไป
ภาวะไปแล้วก็มีเด็กด้วยสามคน

ส่วนคนอื่นก็ปิดโทรศัพท์

ปิดไฟโทรศัพท์มือถือนะคะไม่ให้มันส่องสว่างออกมา
ก็ยังดีที่ด้านใน
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้
ก็เลยเห็นว่าด้านหน้าธนาคารมีใครเดินผ่านไปผ่านมาบ้าง
คือมีกล้องส่องออกไปด้านหน้าจออยู่ด้านในก็นั่งดูจอกันจากด้านใน
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าที่จะมาแวะเวียนเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนร้าย
หรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นคนที่หาที่หลบ
ก็ตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะจนถึงห้าทุ่มกว่าคุณภาคภูมิ
เห็นว่ามีคนเดินมาหน้าธนาคารมาส่องไฟ
แต่ตอนแรกไม่แน่ใจว่าเป็นใครเป็นคนร้ายหรือคนดีนึกออกไหม
อยู่ดีมาส่องไฟอยู่หน้าธนาคารแล้วใส่ชุดดำเลยอะค่ะ
แต่สักพักเห็นว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้าง
ก็เลยมั่นใจว่าเขามาช่วยแน่
เปิดประตูออกไปค่ะทั้งพี่น้องประชาชนสิบเอ็ดคนที่เข้าไปหลบ
รวมถึงพนักงานธนาคารรวมแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดคน
ก็เลยรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
คือมันเป็นความกังวลใจค่ะแล้วก็เป็นห่วงชีวิตของพวกเขาด้วยค่ะ
เพราะว่าอย่างเราอยู่ด้านในเราก็รู้สึกปลอดภัยแล้ว
มีประตูแน่นหนาแต่ว่ามันเป็นกระจก
ซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงขณะนั้นเนี่ยคนร้ายซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรบ้างเนี่ย
แล้วถ้าเขามาเห็นแล้วมีเด็กเกิดแบบว่าเด็กเกิดตกใจร้องเสียงดังอะไรแบบนี้ขึ้นมา
เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับลูกค้า
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำแบบโดยภารการ

เพราะว่าที่ไปตามไปเรียกเข้ามาเนี่ย
พนักงานสาวของแบงค์กรุงเทพท่านนี้เนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้เขายังเดินกันอยู่ในห้างไง
คือถ้าเขาจะปิดแล้วก็เข้าไปหลบซ่อนกันเอง
เขาก็ทำได้แต่นี่เขาเป็นห่วงผู้คนว่า
ไปต้องไปแจ้งข่าวเขา แล้วพาเข้ามาหลบข้างใน ถูกต้อง
นี่นะคะคุณมณฑิยาดาวเรืองนะคะ
โอ้โห ก็มีหลายแบงค์นะครับวันนั้นเพราะว่า
วันหยุดก็จริงแต่ว่าแบงค์ตามห้างเนี่ยเขาทำการ
ใช่เสาร์อาทิตย์เปิดค่ะ เขาก็ช่วยกันนะ
เจอคนเจอลูกค้าก็ช่วยกันหลบอยู่ข้างในนะครับ